ก็มีคำถามว่าอ้าวแล้วคุณจะปล่อยให้มันนิ่งแบบนี้เหรอ

ที่ปล่อยให้คนเข้าไปเที่ยวกันไม่มีมาตร
แล้วก็อาจจะต้องปิดเป็นเวลาห้าปีด้วยซ้ำไป
โทโสพลสารพัฒน์นะฮะผู้บังคับการตำรวจนครบาล
บอกว่าความคืบหน้าเรื่องของการดำเนินคดีเนี่ย
หลายคนในโซเชียลก็มีการแฮสแท็ก
เพิ่งตื่นเหรอเพิ่งตื่นเหรออะไรแบบนี้นะฮะ

ที่เป็นต้นต่อของการระบาดในรอบนี้
ไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดของสาธารณสุขเอง
ก็บอกว่าตอนนี้นะฮะตำรวจได้ดำเนินคดี
กับนายชาวลิศพุทธราชอายุสามสิบปี
แล้วก็นายคันชิตซื่อบริสุทธิ์ใจอายุยี่สิบเก้าปี

ความผิดพรกรสถานบริการและฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน
โดยสารแขวงพระนครใต้สั่งจำคุกผู้จัดการทั้งสองแห่งทั้งสองคนเนี่ย
เดือนไม่รอลงอาญานะครับ
หลังจากนี้เนี่ย จะมีการเสนอต่อไปยังคณะกรรมการกองบัญชาการตำรวจนครบาล
เพื่ออะไรพิจารณาปิดสถานบันเทิงทั้งสองแห่งเป็นเวลาห้าปี

คือไปจัดการตัวผู้จัดการสองคนเนี่ยโดนเข้าคุก
แล้วถามว่าเจ้าของล่ะใครเป็นเจ้าของ

ถ้าไม่รู้ข้อมูลจริงไปถามคุณชูวิทย

แล้วทั้งสองแห่งเนี่ยตามรายงานค่ะคุณชุวิตบอกว่า
ไม่ได้ขออนุญาตในการเปิดบริการให้เรียบร้อยด้วยนะ
คุณชูวิทย์ก็โดนท่านนายกขู่บอกจะฟ้องอยู่นะ